หนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มโตโนภาคินค่ะ

เขารักโลกสุดเลยรักธรรมชาติสุดด้วยนะคะ

นำทีมน้องเพื่อนดารานะคะ

น้องเพลงขวานนัตยาคุณเบนเรวิยานันท
แล้วก็เหล่าแฟนคลับรวมไปถึงประชาชนทั่วไป

ตามชายหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะคะ

เขียนคำว่าเก็บรัก

มีการให้อุปกรณ์อย่างถุงมือถุงดำ

เก็บขยะตามชายหาดค่ะ
เรียกว่างานนี้มาด้วยใจกันแบบ

ต่อสู้กับสภาพอากาศที่มัน

ไม่เป็นที่เราใช้ไม่เป็น เราใช้พลาสติกฟุ่มเฟือยเราทิ้งไม่เป็นที่
เราไม่มีการแยกขยะ มันมีผลกระทบอะไรบ้าง
แล้วก็ช่วยกันสร้างจิตสำนึก
โตโน่ก็ออกมาทำกิจกรรมดีเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกนะคะ
ให้เราตระหนักถึงเรื่องของการรักโลกใบนี้
อย่างที่บอกวันนี้วันป่าไม้โลกนะถึงแม้ว่าจะไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกป่า
แต่ว่าการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
หรือว่าช่วยกันเก็บขยะคนละไม้คนละมือ
มันก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้น
เพราะว่าปัญหาต่างที่มันเกิดขึ้น

ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะเริ่มวันไหน
โลกของเราจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต
แต่ยอมใจนะโตโน่อากาศร้อนช่วงนี้เนี่ย
ร้อนระอุมากแทบจะแตะสี่สิบองศา

ไปพร้อมกับบรรดาแฟนคลับแฟนคลับก็น่ารักแล้ว
แล้วจริงเนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีการแบบว่า
ช่วงนี้เขาให้โพสต์รูปคุณเก็บขยะ

อย่างน้อยนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการสร้างภาพ

แต่ว่าคุณก็ได้ทำความดีเก็บขยะคนละหนึ่งชิ้นนะคุณ

เป็นการสร้างภาพที่ดี
ให้กับสังคมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใบตองกับพลอย